สวัสดีครับยังคงเกาะติดสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางการลุ้นระทึกนะครับ
สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนที่ตอนแรกเนี่ยนะครับ
การว่าจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์
แต่ฝนก็ไม่ได้ตกเยอะอย่างที่ที่คาดการณ์ไว้นะครับ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
และหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไร
แต่แน่นอนนะครับทั่วทุกภาคของประเทศไทย

เพราะว่าหลังจากนี้โอกาสการเกิดฝนนั้นยังคงมีอยู่นะครับ

ทำให้ฝนในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น

พายุลูกนี้ครับสามารถที่จะพัฒนาเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับที่
ห้านะครับหรือว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนั่นเอง
ความแรงของพายุลูกนี้จึงมีการดูดเอาความชื้น
เอากลุ่มก้อนเมฆที่อยู่บริเวณโดยรอบทั้งหมด
เข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้
ถึงแม้ว่าจะมีห่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อมสามหย่อมที่
อยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

แต่ว่าฝนต่างเหล่านี้
ก็ถูกดูดเข้าสู่พายุเช่นเดียวกันนะครับ
ทำให้ฝนบริเวณทางตอนบนน้อยกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับ
แต่ว่าบริเวณตอนกลางครับจากพายุลูกนี้
ความแรงของพายุลูกนี้ก็มีการเหนียวนำให้

มรสุมฤดูฝนนั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณมหาสมุทรอินเดีย
ข้ามมาสู่พายุลูกนี้
ดังนั้นจุดที่เป็นแนวปะทะหลักก็จะได้รับผลกระทบครับ
มีฝนตกลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคใต้

แต่ว่าวันนี้พายุได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วนะครับ

ก็หมายความว่าความชื้นที่พายุลูกนี้ได้ดูดกลืนเอาไว้
หลังจากนี้ก็จะค่อยกระจายตัวออกมานะครับ
นั่นก็หมายความว่าฝนนั้นจะค่อยกลับมาตกในบริเวณพื้นที่
ที่มีแนวร่องฝนผ่านคือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางยังตกต่อเนื่อง
นี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับ
สังเกตว่ากลุ่มฝนที่เกิดจากพายุไปหนาแน่น
บริเวณประเทศจีนฝั่งตะวันออกนะครับ
ส่วนนี้ฝนในเมืองไทยของเราก็จะมีการกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับการคาดการณ์ในวันพรุ่งนี้
นี่คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก
เยอะที่สุดนะครับภายในสิบสองชั่วโมง
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับอันนี้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนใหญ่จะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบนภาคอีสานฝั่งที่ติดกับลาวนะครับ
ภาคตะวันออกแล้วก็ปีกตะวันตกตั้งแต่
บริเวณตอนกลางจนถึงภาคใต้ตอนบน
ส่วนคลื่นเช่นเดียวกันนะครับยังคงแรงต่อเนื่อง
วันนี้ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
และสิ่งสำคัญก็คือยังคงแรงแบบนี้ต่อไป
เพราะว่าถึงแม้ว่าพายุจะสลายตัวไปแล้ว

เป็นปัจจัยที่จะรับช่วงต่อจากพายุที่จะทำให้มรสุมนั้น

และนี่คือคาดการณ์ล่าสุดนะตอนนี้
พรุ่งนี้ใครจะวางแผนท่องเที่ยวทั่วไทย

ผมคุปตนันพี่สุดมหันฯสวัสดีครับ